ซึ่งยุคอายุทยาเขาจะใช้ขี้พึ่งในการเซ็ตผม

ซึ่งตอนแรกนะคะทีมงานทำมา
ดิฉันนึกว่าเป็นไอ้จ้อยนะคะ

เปลี่ยนทันนะคะก็เลยเป็นอเจ้าค่ะ
ว่าแล้วนะคะอเจ้าการะเกดก็จะให้ดูตัวจริงดีกว่าค่ะ
ในจออาจจะเป็นพี่หมื่นนะคะแต่นอกจอเป็นพี่เวีย
คือต้องบอกว่าเบลล่าเนี่ยก็มีข่าวเมาส์มาเหมือนกัน
แม้ว่าตอนนี้กระแสเธอกำลังมาดีมากด้วยความว่าละครแบบฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
โล่งนะช่วงเย็นช่วงนี้เพราะว่าหลายคนรีบกลับบ้านไปดูอเจ้ากัน
พี่หมื่นเวียนี่มีกระแสข่าวออกมาว่า
ความรักของคู่นี้ก็ใช่ว่าจะสวยเหมือนเรตติ้งละครนะคะบอกเลย
ความรักเขาสั่นคลอนอยู่เหมือนกันเป็นเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยมีกระแสเมาส์มา
บอกว่าพี่เวียเนี่ยเปย์หนักนะฮะทุ่มเททุ่มทุนควักกระเป๋า
จนรู้สึกว่าถูกคนรักหลอกสูบไปเยอะ

ทำไมเมาส์อเจ้าเบลล่าแรงขนาดนี้คะ
ทำไมเจ้าพูดจากับข้าเยี่ยงนี้

ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปฟังจากปากพี่เวียดีกว่าจ้
ช่วยข้าด้วยพี่หมื่น

เขาก็อาจจะแบบเขียนแบบเป็นช่วงกระแสพอดี

น่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีคนบางคนอาจจะแบบ

หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ว่าผมเชื่อว่าเขาน่าจะมืออาชีพมากครับ

ว่าพี่หมื่นเวียได้ติดตามผลงานของอเจ้ากาลเกตหรือเปล่า

เขาบอกว่าเรื่องของผลงานเนี่ยตอนนี้เบลล่าหรือว่าการะเกดนี่นะคะกำลังฮอตฮิตติดลมบน
หลายคนบอกว่าอิจฉาพี่เวียที่ได้เป็นพระเอกตัวจริงในชีวิตจริงด้วย
ไปฟังพี่หมื่นต่อเลยค่ะ
ที่ดูแล้วส่วนใหญ่ที่คนชอบน่าจะเป็นบุคลิกที่แบบเป็นแก่นน่ารักแล้วก็แบบกวนอะไรอย่างนี้
ตัวจริงก็กวนอย่างนั้นเลยไหมคะหรือว่า
ตัวจริงเขาจะแบบนิ่งเรียบร้อย
เขาบอกเขาดีใจมากนะครับเขาบอกเขาดีใจมาก
เราก็ตามไอจีเขาก็เห็นแบบเขาก็ดีใจอะ

อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบมีฉากอันนี้ด้วย
ผมว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องธรรมดามาก
ถ้าเกิดว่าเป็นละครที่แบบเป็นละครในยุคปัจจุบันอะไรอย่างนี้
แต่พอมันไปอยู่ในยุคอดีตซึ่ง
ว่ามันเป็นบทประพันธ์แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีอะ
ดูจากรอยยิ้มและตายีเบอร์นั้นอะไรดีไปหมดเลยนะโดยเฉพาะน้องเบลล่าดียิ่งกว่ามะม่วงน้ำปลาหวานอีกนะ